สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมได้ติดตามการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจในสภากันบ้างไหมครับ ถ้าไม่ได้ฟังหรือฟังเป็นบางช่วง
เดี๋ยวจะสรุปประเด็นให้ว่ามีอะไรบ้างที่เราควรรู้
จะได้ไม่ตกข่าว เรื่องที่หนึ่ง นายกก็โดนเต็มเต็มอีกวันหนึ่งครับ
เมื่อวานนี้ ไทยรัฐ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลย
เช้าวันนี้ เพื่อไทยอัดตู ต่อไร้ความสามารถไร้สมอง
เป็นขยะยุคควันตั้มทำเศรษฐกิจพังประชาชนหนี้ท่วม
ดูเดือดต่ออีกวันหนึ่งครับ หัวข่าวไทยรัฐเนี่ย
เขาจับประเด็นจากการอภิปรายของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสพรรคเพื่อไทยเชียงใหม่ คุณจุลพันธ์ บอกว่ายังไง

ยกเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ประเด็นความล้มเหลวด้านการบริหารงานเศรษฐกิจ ปล่อยปละละเลยไม่สามารถสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
เป็นต้นต่อทำให้ปัญหาเศรษฐกิจขยายวงกว้างรุนแรง
ทำให้ไทยที่เคยมีศักยภาพการแข่งขัน
ไม่เหลือ สร้างความเดือดร้อนทำร้ายทำลายชีวิตคนไทย
เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจที่วางกับดักเศรษฐกิจไปถึงอนาคตข้างหน้าแปดปี
ปีของพลเอกประยุทธ์เป็นแปดปีที่ศูนย์หาย
ไทยสูญเสียโอกาสทุกด้าน
ผลเอกประยุทธ์เปลี่ยนโอกาสเป็นวิกฤตทุกด้าน
เป็นแปดปีที่เกิดมหาวิกฤตของคนไทยทั้งปัญหาหนี้สินเงินเฟ้อ
รายได้ไม่เพียงพอรายจ่าย
ท่านคือคอมพิวเตอร์ตกรุ่นไม่สามารถคำนวณแก้ไข
ปัญหาใหม่ได้แล้วไม่เท่าทันโลก
ไม่ต่างอะไรกับคอมพิวเตอร์ยุคขยะอิเล็กทรอนิกส์ยุคควอนตัม
จะทิ้งก็ยังมีคนรังเกียจ ต้องคิดว่าจะหาวิธีกำจัดหรือทิ้งยังไง
นี่ ทั้งหมดนี้จริงก็ไม่ใช่ข้อมูลใหม่หรอกครับ

แต่ว่าเมื่อวานนี้นะเอามาบทเอามาย้ำในสภาอีกทีหนึ่ง
ทีนี้ประเด็น นายกรัฐมนตรี
นายกไม่ตอบคำถามเรื่องนี้โดยตรง
แต่ว่านายกบอกว่าพูดกันมาสองวัน
จ้องแต่จะเล่นงานรัฐบาลเยอะ
จะใช้เวลาให้น้อยที่สุด
แต่มีอยู่คำหนึ่ง มันติดค้างตั้งแต่วันแรก
ที่บอกว่าจะทำลายนั่งร้าน เด็ดหัวรัฐบาล
คำพูดนี้มันควรใช้ในสภาหรือเปล่าล่ะครับ
วันนี้ผมเนี่ยมีนั่งร้าน
ผมนั่งอยู่บนนั่งร้าน

ท่านเองก็มีนั่งร้านของท่าน
แต่ท่านไม่มีหัว เพราะหัวขาดไปแล้ว
นี่ เมื่อวานนี้
แล้ววันนี้เมื่อเช้าผมคิดว่าคำอภิปรายของคุณอมรรัฐ
ก็น่าจะเป็นประเด็น ที่จะเป็นข่าวใหญ่วันพรุ่งนี้
โดยเฉพาะอภิปรายพลเอกประยุทธ์
ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม
ที่คุณอมรรัตน์บอกว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริต
ไล่มาตั้งแต่เรื่อง ของสถาบัน ของอุทยานราชภัฏ
ประการถัดมา สามป.
ปป้อมพลเอกประวิตร
เมื่อวานนี้เจออะไรเข้าไปยังไง
ก็เรื่องเก่า เรื่องนาฬิกา
ซึ่งเป็นเรื่องเก่าแต่มุมของคุณธิรชัยพันธุมาศ
จากพรรคก้าวไกลเขาอภิปรายในแง่ที่ว่า
เขาแคลงใจว่าเรื่องนี้ปปชวินิจฉัย
ให้รอดพ้นไม่มีความผิดได้ยังไง

พออภิปรายพลเอกประวิตร
สิ่งที่เรานึกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยคือมีการประท้วงกันอีนุงตุงนัง

ฮือฮาก็คือคำชี้แจงของพลเอกประวิตร
โดยเฉพาะ ที่ชี้แจงเรื่องที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติ
ว่าสามปเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติ
วันนี้ก็เลยมีหัวข่าวว่า
บิ๊กป้อมน็อตหลุดปัดปฏิวัติ ตู่ทำคนเดียว
พลเอกประวิทย์บอกว่าตนกับบิ๊กป๊อกนั้นไม่เกี่ยว
คนปฏิวัติคือบิ๊กตู่คนเดียว
เสร็จแล้ว พลเอกประวิตรก็ชี้ไปที่นายก
นายกก็รับมุกครับ ยกมือขึ้นแล้วก็ส่งยิ้มซะด้วย
สภาก็หัวเราะกันคลืนไป
สรุปก็คือการอภิปรายไม่วางใจบิ๊กป้อมกับบิ๊กป๊อกเมื่อวานนี้
ผ่านไปในปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ผิดฟอร์มหน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล
เขาบอกกับสังคมว่าเขามีข้อมูลที่เรียกว่าเป็นข้อมูลชัดเจน
เพื่อจะอภิปรายบิ๊กป้อมให้นั่งอยู่ในเก้าอี้ไม่ได้
แต่เอาเข้าจริงก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นเรื่องเก่า
เป็นข้อกล่าวหาเดิมที่เคยได้ยินมาแล้ว

มันมีคำอธิบายอย่างนี้ครับ
คำอภิปรายและคำชี้แจง มันไม่ได้จบในสภา
แต่ว่ามันจะจบอยู่ใน หัวใจของคนที่ฟังเรื่องการอภิปราย
เพราะว่าประชาชนเขาฟังออก
เขาแยกแยะออกครับว่าที่สสฝ่ายค้านลุกขึ้นมาอภิปราย
มีรายละเอียดมีข้อมูล มีหลักฐาน มีรายละเอียดเยอะ
เรานั่งฟังเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ว่าโอ้ มันถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
แต่ว่าพอถึงผู้ถูกอภิปรายลุกขึ้นตอบ
เราก็ฟังออกครับ เราก็ฟังเป็นว่าที่ตอบนั้นมันใช่หรือไม่ใช่
เลี่ยงบาลีหรือเปล่าเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่า
เราฟังออก แต่ฟังออกเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยกมือไปกดคะแนนโหวตตามไปด้วย
แต่เรารู้ ว่าถ้าเราโหวตได้เราควรจะโหวตยังไง
ปัญหาเนี่ย มันเป็นประเด็นใหม่ทางการเมืองท่านลองฟังเรื่องนี้ดู
เป็นข้อมูล ที่ ลมเปลี่ยนทิศเขียนในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ข้อมูลที่เขาบอกว่า
จากนี้ไปจะมีนวัตกรรมทางการเมือง

เขาบอกว่า นวัตกรรมใหม่ทางการเมืองในโลกดิจิตอล
เมื่อนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธมหาวิทยาลัยรังสิต
สี่มหาวิทยาลัยนี้ เขาร่วมกับโทรทัศน์ดิจิตอลสี่ช่อง
ก็คือไทยรัฐทีวี เนชั่นทีวี ข่าวเวิร์กพอยต์
และพีพีทีวี และมูลนิธิพฤษภาประชาธรรม
ร่วมกันจัดทำโครงการเสียงประชาชนลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ผ่านสื่อทีวีเข้าร่วมโครงการสี่ช่องคู่ขนาน
ไปกับการลงมติของสสใน ในสภาผู้แทน
เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงมติของประชาชน
นี่ วิธีการเป็นยังไงเอาฟังต่อ
วิธีการก็คือว่า จะเป็นการลงมติออนไลน์
จะมีสื่อโทรทัศน์สี่ช่องที่ว่านี้ จะร่วมกัน
ประชาชนสแกนร่วมลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล เช่นเดียวกับสภาผู้แทนราษฎร
อ้าวถามว่ากติกาเป็นยังไงเอาท่านฟังนะ
หนึ่งโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องหรือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
ลงมติได้เพียงหนึ่งครั้ง สอง
การลงมติจะเริ่มในวันสุดท้ายของการอภิปรายไม่ไว้วางใจคือวันพรุ่งนี้
วันศุกร์ที่ยี่สิบสอง ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
แล้วจะปิดการลงมติในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลาเดียวกับการปิดการลงมติในสภาผู้แทนราษฎร
ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา จากนั้น จากนั้นจะมีการสรุปผลและรายงานผล
พร้อมกับผลการลงมติในสภาผู้แทนราษฎรเอาละสิ
ถึงยกมือชนะในสภาแต่ว่าถ้าคนฟังแล้วเขาเชื่อข้อมูลฝ่ายค้าน
เราจะได้เห็นกันในจอทีวีสี่ช่อง ว่านายกคนไว้วางใจหรือไม่วางใจยังไง
รัฐมนตรีอีกสิบคน คนไว้วางใจใครไม่ไว้วางใจใคร
นี่เป็นนวัตกรรมใหม่ครับ นี่เป็นนวัตกรรมใหม่
นี่เป็นเรื่องทางเทคโนโลยีที่นำมาใช้เอาความคิดความเห็นของประชาชนมามีส่วนร่วมทางการเมือง
ไม่จำเป็นต้องพึ่งสสอย่างเดียวแล้ว นี่จะเป็นเสียงประชาชนแท้ๆ
ที่เขามีความคิดความเห็นต่อข้อมูลในการอภิปรายว่าเขาเชื่อข้อมูลของฝ่ายค้านหรือเชื่อข้อมูลของผู้ถูกอภิปราย
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณขวัญครับคุณดอมครับ